วันที่๕นี้สวัสดีทุกคน

แล้วจะจับมันยังไงมันงับได้อยู่นะฟันคมมาก
แปดโมงเก้าโมงนั่งแต่งตัวอยู่เลย นั่นแหละมันก็ค่อยๆไปงั้นบางทีมันก็ยกขายืน สงสารมันนะ เรือมากลับที่เดิม พาไปหาหมอ
อะไรหนูหนูปล่อยหนูปล่อย หาหมอแล้ว ไปเย็นก่อนเย็นก่อน ไปแล้ว ไม่ไม่แล้ว เปิดไม่ได้ เจ้าที่อยู่อย่าไปไว้ใจลิงไง
นะฮะ
ดุสิจะดุทำไมอะ รถเป็นรอยแล้วนะ
ตั้งแต่ตอนเข้านะหัวหน้าพจน์อะคะ ก็นี่แหละหัวหน้า

ไปไป นะครับ เอ้ยไปไปโอเคปลอดภัยแล้ว อืมบุญรอด
ต้องขอกงคิงด้วยอะค่ะ ครับครับครับเดี๋ยวให้